เอาละครับก่อนที่จะชมมวยชกต่อนะครับขอใช้เวลาตรงนี้สักนิดเดียวนะครับวันนี้ชมรมสื่อสร้างสรรค์กีฬามวยแห่ง
ประเทศไทยนะครับมามอบรางวัลที่ศึกยอดมวยไทยรัฐสามรางวัลด้วยกัน
มีรางวัลมาให้แต่แต๊ะเอียไม่มีนะ ครับ

รางวัลแรกนะเป็นรางวัลดาวรุ่งจอมน็อกเอาท์ยอดเยี่ยมครับ
ก็มอบให้กับเพชรสำเร็จอบ ตลูก หนองย่างทอยครับเพชร สำเร็จอบต

โอ้โหนี่น็อกมาหลายไฟล์ติดแล้วนะครับเพชรสำเร็จ
ก่อนหน้านี้น้าทรงก็ให้อัดฉีดไปแล้ว สองหมื่น บาทด้วยนะครับ

ครับผมอะไม่มีใครไม่รู้จักแล้วครับวงการมวย
ว่ากันว่าเป็นเครื่องหมายการค้าของวงการมวย ก็ว่าได้นะครับครับ
คุณทรงชัยรัตนสุบรรณครับกว่า สี่สิบ ปีครับที่จัดมวยให้คนดูมาทั้งประเทศนะครับ

ครับรางวัลสุดท้ายนะครับเป็นรางวัลสื่อโทรทัศน์ยอดเยี่ยมครับ
ได้แก่รายการศึกยอดมวยไทยรัฐครับ
วันนี้ลูกพี่ผมมารับเองเลยนะครับคุณอั๋นครับณัฐนนท์ดนัยพิริยะนะครับ
ผู้อำนวยการฝ่ายรายการกีฬาและก็ออกอากาศทางช่องไทยรัฐทีวีครับ
นี่คือรางวัลแห่งความภาคภูมิใจนะครับที่ทำงานมาอย่างเหน็ดอย่างเหนื่อย
ตลอดปีที่ผ่านมาของชมรมสื่อสร้างสรรค์กีฬามวยแห่งประเทศไทยนะครับ
ก็ขอบพระคุณพี่เสิร์ชแล้วก็ขอบพระคุณอาจารย์ยศด้วยนะครับอะ
ส่วนมวยคู่ต่อไปของการถ่ายทอดสดนี่บนเวทีพร้อมแล้วนะครับ
ไปติดตาม วี ที อาร์ เลย ฝ่ายแดง ยอดขุนศึกเมืองช้าง พลิกเหลี่ยม
รัวเข่า เขาคือจูมงพรสุรินทร์ บุกถล่มกับฝ่ายน้ำเงิน เข่าปรมาณูเมืองปราสาทหิน เสียบจุกรุกแทง เขาคือปากกาเพชรต่อหลักสอง ครับมวยคู่ที่สองเรานะครับ
ฝ่ายแดงจูม่งพรสุริน ชื่อมั่นคง ขาวเขืออายุ ยี่สิบ ปี เป็นชาวจังหวัดสุรินทร์
กมาแล้ว สี่สิบห้า ครั้ง ชนะ สามสิบ ครั้ง แพ้ สิบห้า ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนสกัดเพชรเพชรสี่หมื่นที่เวทีมวยราชดำเนินครับ

ต่อหลักสอง ชื่อชินวัตรโนดประโคม อายุ สิบห้า ปี เป็นชาวจังหวัดบุรีรัมย์
ชกมาแล้ว ห้าสิบเจ็ด ครั้ง ชนะ สามสิบเก้า ครั้ง แพ้ สิบเจ็ด ครั้ง เสมอ หนึ่ง ครั้ง

จูมงนี่นักมวยรุ่นพี่นะ กระดูกการผ่านมวยดีกว่านะครับครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายพรสุรินที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ
ก็มีเฮียพรดูแลการฟิตซ้อมอยู่ครับ
วันนี้ไม่ได้มานะครับคงจะนั่งเปิดหน้าจออยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ครับ
ขณะที่มุมน้ำเงินนะครับปากกาเพชร
อันนี้เป็นลูกพี่ลูกน้องของปากกาเหล็กแล้วก็เป็นลูกพี่ลูกน้องของกิ่งซางเล็กด้วยนะครับ

แม่แต่ว่าเจ้าตัวที่มามาหายหายครับเที่ยวนี้กะว่าจะมาเอาจริงเอาจังแล้วนะครับเอาเดี๋ยวดูครับ จะขึ้นไปเทียบชั้นกับกิ่งซางเล็กนักมวยที่เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องได้ลูกพี่ลูกน้องได้หรือเปล่าครับ ไม่เคยเจอกันมานะครับมวยคู่นี้ครับ
ต้นดูให้ดีครับมุมแดงเขาว่ากันว่าหนักแรงเหลือเกิน
ฝ่ายแดงนี่เก๋าเกมกว่าครับ ชกมาเยอะครับ ครับ
ขณะที่ฝ่ายน้ำเงินนี่สดครับ อายุเพียง สิบห้า ปีเองครับ
มุมแดงก็มีคุณสุภกิจนะครับตัวแทนของค่ายพรสุริน
ขึ้นมาถอดมงคลครับนำทีมมาเองเลย
ขณะที่น้ำเงินนี่มี คุณอำนวยครับหรือว่าพี่นวยนะครับ
เทรนเนอร์เอกประจำค่ายของต่อหลักสองครับ
เอ้าเดี๋ยวดูครับความหนักความแรงอยู่ที่แดง
แต่ว่าวงในไปปลายนี่น้ำเงินน่าจับตามากครับ
ไปบนเวทีครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นคู่ที่สองแล้วนะครับ
ผู้ชี้ขาดบนเวทีอาวุธสุขมีให้คะแนนมีนรงรวมจิต
อำนาจสายฉลาดไปทูลกบกลาง
มุมแดงนะครับจูม่งพรสุรินหนึ่งร้อยสิบสองฟลายเวทนะครับ
น้ำเงินปากกาเพชรต่อหลักสองแดงนี่อายุยี่สิบจากสุรินทร์
น้ำเงินปากกาเพชรบุรีลำสิบห้า
ถ้าว่าไปแล้วฝ่ายแดงนี่รูปร่าง การผ่านมวย
รูปร่างอาจจะเสียเปรียบแต่ว่าการผ่านมวยนี่ได้เปรียบนะ
ต้องบอกว่าเป็นมวยรุ่นพี่แต่ถ้ารุ่นพี่นะ
ไม่มีการฟิตซ้อมมาก็มีสิทธิ์ที่จะแพ้รุ่นน้องได้นะ
เป็นไปได้เลย นี่เป็นคู่ที่สอง อ่า
รูปร่างนี่น้ำเงินเนี่ยเขาได้เปรียบเห็นนะ

และยี่ห้อของต่อหลักสองเป็นที่ยอมรับของแฟนมวยอยู่แล้ว
น้องเด็กรุ่นใหม่นี่ต้องเตะต้องต่อยอาวุธต้องออกนะครับ
ไม่งั้นเตือนเตือนหนึ่ง เตือนสองเตือนสามนี่ไล่ลงเลย อาวุธสุขมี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

ปากกาเพชร ดูว่าจะมาเหมือนปากกาเหล็กหรือเปล่านะครับคุณผู้ชม
ดูจากรูปร่างโครงสร้างของฝ่ายปากกาเพชรแล้วมันน่ารักเหลือเกิน
ไปปี๑๑๒ทำให้ได้ละใหญ่แล้วกัน
ลงลักษณะนี้จะคงจะใจดีด้วยมั้ง อยากให้เขาเตะอีกนะ
เขาเจาะหน้าขาไปบอกว่าเตะมาเตะมาอีกเตะมาอีกไม่สะเทือน
แต่สวนมาเป็นประตูหรือเปล่านี่อันตรายนะ
ความเก่าเลยนะแดงนี่จูโม่ง
ยังไม่ออกเลยเนี่ย รอจังหวะ ขยับเปิดเกมแล้วครับ ปากกาเพชร
ต้องออกต้องขยับต้องชวนทะเลาะตลอดนะแข้งซ้ายคอยเตะ
นี่ ซ้ายตัวใหญ่เจอเจอเจอเจอแล้วไม่ทันไม่ทันนะทำลายจังหวะซะก่อนนะครับ
มีซิกแพคด้วยดิน้ำเงิน ออกแน่นเลยนะครับ
ดูรุ่นน้องก็จริงแต่ขยับด้วยความมั่นใจนะ
มวยกินดีอยู่ดีซ้อมดีจะมีความมั่นใจสูง

ถ้ามั่นใจนี่ออกตีนซ้ายแบบนี้จูโม่งเหนื่อยเหมือนกันนะครับ
กับยอดมวยไทยรัฐนะครับโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณสี่สิบปี
กับการเป็นโปรโมเตอร์มีแต่สิ่งดีๆให้กับวงการมวยมาโดยตลอด
แม่พูดถึงโปรโมเตอร์ทรงชัยแล้วอยากจะบอกแฟนนิดหนึ่ง
ใครที่เป็นแฟนคลับของวันทรงชัยสามสิบนี้พบกันที่ราชดำเนินนะครับ
วันที่สามสิบนี้นะ ลูกนิมิตกับมรกตคู่ นำรายการ อ่าวันพุธวันพุธอะ

ครับศึกยอดมวยไทยรัฐของเราวันนี้นะครับ
คู่เอกมีการชิงแชมป์ที่ว่างรุ่นเวลเตอร์เวทครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปอนด์ครับ
ระหว่างนพกิจกกรรมนาศพบกับไข่หวานเล็กต่อหลักสองครับ
ทำไมว่างสละเมื่อก่อนมีเจ้าของไม่ใช่เหรอ ครับ เจ้าของก็คือประกรณ์ครับพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับ สละตำแหน่งครับ
ยกที่สองปล่อยตัวออกมาแล้วนะครับ
น้ำเงินวันนี้ดูโงเห้งรูปร่างหน้าตาช่วงชกนี่โอ้โห

ด้วยน้ำเงินแม่มวยได้ช่วงดูเหมือนมั่นใจ

น้ำเงินปากกาเพชร ต่อหลักสองดูออกอาวุธสวยนะอ้าว
แต่แดงยังไม่ออกครับจูโม่งนี่ได้ความเก่า

แต่ถ้ารุ่นพี่นะการพิซ้อมไม่ดี
การเตรียมตัวไม่ดีก็อาจจะเสร็จรุ่นน้องได้นะครับคุณผู้ชม
รุ่นพี่ถ้ารับเยอะๆเยอะๆไปเรื่อยๆ

จูมงจูมงไม่หนีแล้วเจอแข้งซ้าย

ประสบการณ์บนเวทีนี่แดงนี่เหลือเฟือเลยนะครับ

รับแข้งซ้ายรับแข้งซ้ายติดแขนโต้ไม่โต้โต้ไม่โต้
แดงนี่ต้องไปอย่างเดียวครับต้นนี้น้ำเงินดูน่ากลัวจริง
มัดขวาหมัดขวาเน้น หมัดขวา โอ้โห เจอมาชุดใหญ่ชุดใหญ่ มาชุดใหญ่ เน้นนี่ไง นี่ไง นี่ไง เอาหล่นเอาหล่นเอาหล่นเนี่ย เอาหล่นนะเนี่ย แม่ โอ้โหอันตรายเหลือเกินนะแต่ละหมัดแต่ละหมัดที่ออกนะลงไม่ลงลงไม่ลง แม่ ความเก๋า
ยืนหยัดอยู่ได้ยังไงนะ เจอไปหน้าแหงนหน้าหงายหน้าสะบัดเป็นลำตัดไปเลยนะ โอ้โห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
แต่ถ้าเอาน้ำมันหมดถังเมื่อไหร่ก็เรียบร้อยได้เหมือน กัน นี่มวยไหมกินดีอยู่ดีซ้อมดีโดนเท่าไหร่อยู่ได้ยืนหยัด อยู่ได้ อ่า นี่ปากกา เพชร เอ อ ไม่ยุบไงโดน แล้วไม่ยุบด้วย มา สดมากเลยปากกาเพชรวันนี้ ต้องขยับเดินอาศัยความเก๋าสายตาคอยดู
ขยับ ล่อหลอกเจอซ้ายพยายามตัดล่าง
ซ้ายเกี่ยวล่างซ้ายเกี่ยวล่างโดนลูกถีบทำลายจังหวะนี่นะ
มาถึงตอนนี้ต้องบอกเลยว่าจูม่งนั้น
ยืนอยู่บนเวทีทรงมวยนี่ประสบการณ์ล้วนๆเลยนะครับตอนนี้
ประคองก่อนเลยแล้วออกอาวุธนี่ไม่ผีไม่ผีผามด้วยนะ
ออกเนื้อเนื้อเน้นๆเลยอะ ถ้าไม่ชัวร์ไม่ ค่อยออกแล้ว มาเวลานี้ มาลุ้นกัน
อยู่ที่พละกำลังแล้วครับตอนนี้ถ้ามั่นคงไม่หมด
แล้วก็อาจจะสร้างความหนักใจกับรุ่นน้อง
อย่างที่ผมบอกว่ารุ่นพี่ถ้าซ้อมมาไม่ดีก็มีสิทธิ์แพ้รุ่นน้องได้
เป็นไปได้ คู่นี้แต่น้ำเงินนี่ซ้อมดีแน่นอนครับ
โดนศอกเข้าไปหัวปูดเลยหน้าผากปูดโดนถีบยันติดเบรกไปนิดนึง
ทำลายจังหวะขยับเดินแล้วหมัดสวนด้วยหมัดวงใน

เนี่ยความเก่าความเก่า

เจอก็ไปชุดใหญ่เลยนะ หมัด เออ เนี่ยเน้น
เลยเนี่ยเน้นเน้นแล้วเน้นแล้ว เจ็บหรือ
เปล่า เจ็บดิมีสะดุ้งไง ถีบทำไมจังหวะ ล่อหลอก
รับ รับเยอะๆนี่มันแหมมันโดนบัญชีสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนกันนะ ขวา มาถึงตรงนี้ก็รับไปเยอะ
พอสมควรนะครับ เน้นๆเลยน่ารักมากครับแดงวันนี้หมดยกที่สอง มวยคู่ที่สองเราผ่านมา

ศอกตามเลยครับทางด้านปากกาเพชร ครับ ครับ
จูมงนี่หวดแข้งขวาติดท่อนแขน มุมแดงนี่เห็นแล้วครับก่อนหน้านี้นี่รัวหมัดเป็นประทัดตรุษจีนเลยนะพี่ชัยนะ
อ่าแต่ว่าจังหวะรัวหมัดขู่รุ่นน้องแล้ว น้องไม่กลัวสิแบบเนี้ย ครับครับรุ่นน้องนี่ก็มีแข้งซ้ายที่น่ากลัวครับหัว แข้ อ่า
งซ้ายโต้ขณะที่รุ่นพี่นี่เตี้ยสั้นกว่าครับ ครับอ้าวใจพี่ไม่กลัวใจน้องนะครับความมันบังเกิดนะ
ครับแบบนี้ครับ นี่นี่เขาเรียกว่า อ่าราคานำหน้าอาวุธตามหลังนี่นี่นี่เห็นไหม
แต่น้ำเงินนี่ยกนี้ต้องเน้นตีนซ้ายเป็นพิเศษแล้วนะน่าจะเป็นอาวุธเด็ดเลยแต่ก่อนในแบบนี้ตีได้หรือเปล่าความเก่านี่อยู่ที่แดงเลยจูโม่ง สองยกนี่ยังไม่ออกแรงด้วยนะแดงนะ เดินเบียดใน แล้วครับ ปากกาเพชร ขยับด้วยความมั่นใจและแข้งซ้ายคอยสาด

สวยจับสวยเลยนะครับล็อกแบบนี้ ล็อกแน่นมากเลยครับน้ำเงินนี่ต้องสู้แรงโน้มถ่วงเลยโดนล็อก
โอ้โห แม่หมัดแรกถ้าตัดสินใจออกก่อนนี่การ
หล่นพอดีเลยนะครับ ตีนซ้ายน่ากลัวผมว่าเวลานี้มันต้องวัด

ว่าเบียดในเน้นในอย่างเดียวแล้วครับ

ถ้าในตีไม่ได้นี่ต้องมาเน้นตีนซ้ายอย่างเดียวเลยนะครับ
หมดไม่หมดครับแข้งซ้ายสาดหมัดซ้ายต่อย

ต่อยหมัดเจาะยางมานี่น่ากลัวเลยนะ

ยังแกร่งนะยังแกร่งนะไล่แขน
ได้เลี้ยงได้เก๋าเลยนะว่าอย่างนั้นเถอะไข่แดง
เก๋าเลย เวทีนี้ไม่มีพี่เลี้ยงแล้ว

แดงยุบหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับถ้าไม่ยุบนี่น้ำเงินเหนื่อยเลย

ใช้ความใหญ่เบียดแล้วตีด้วยเข่าขวา

ไม่ยอมนี่ดื้อด้วยเถียงด้วยเถียงตลอดเลยเนี่ย
ดูว่าจะเกาะไปคิดตังค์หรือเปล่านะครับคุณผู้ชม
เขาเรียกว่าใช้ความสดบทความเก่า

อ่าอ่า ดูดูดูใช้ความสดดักแทงไปเลยเจอหมัดเจอหมัด
แม่หมัดหมัดต้านได้เอาตีนขวาไปก่อนเลยจูโม่ง
ล็อกบนจับตีประคองแล้วตีเอาเหลี่ยมแบบนี้ตีเอาเหลี่ยม
แต่เด็กมันมีความมั่นใจนะเดินด้วยความมั่นใจเลย
เจ้าปากกาเพชรเห็นไหม
ถอยไม่ได้นะถ้าถอยถอยเจ็บหนักกว่านี้

อาศัยรอความต่อเนื่องอย่างเดียวเลยปากกาเพชรตอนนี้
มันต้องมีลูกเฮเฮนำนำนำนำมาก่อนเลยนะ

ไม่นิ่งไล่แขนไล่แขน
มันอยู่ที่มากยกยืดเยื้อไปแล้วนี่เป็นยังไงโอ้โห

ถ้าจับปล่อยหิ้วอย่างนี้แล้วก่อติดคิดตังค์เลยนะ
มันมาแผนแบบต่อยถูกวิธีนะ
ไม่มีคำว่าแก่งคอยไม่มีคอยไม่มีจ้อง
ไม่มีเต้นแก่งสเต้นก็ไม่เอา
ติดในอย่างเดียวเอาโต้เข่าโต้เข่าสู้เข่าแล้วครับจูมง หมดยกหมดยก
คู่สองเราผ่านไปแล้วครับสามยก นี่ภาพช้ายกที่สามครับโอ้ทางด้านกลับกันนั่นนะครับ ปากกาเพชรเป็นคนเดินเข้าหาเลยครับ ครับ อ่า
เสียบเข่าเข้าลำตัว โอ้ยจูมงต่อยหมัดสวน เข้าปั๊มตีเข่าใน
เป็นครับอาวุธหลักของทางด้านปากกาเพชรเลยครับเข่า
ตอนนี้ เงินนี่ต้นๆโดนจัดเมื่อยซะเหนื่อยเลยนะครับ วงนอกแม่ ครับ
แต่ว่าพอออกสตาร์ทวงในได้เท่านั้นเลยครับน่าสนใจเลยนะครับ
เดี๋ยวดูครับว่าจะเป็นอย่างไรครับล่าสุดมีอัดฉีดมาที่มุมแดงด้วยนะครับ

หนึ่งแสนบาท มียามาแล้วหนึ่งแสนบาท
กำปั้นเพราะฉะนั้นปล่อยตัวออกมานี่ต้องเน้นหมัดแล้ว
แม้แต่ช่วงยกที่สามนี่โดนตีนซ้ายเข้าไปเยอะแล้วโดนหิ้วตีเข้าไปสองชุดนี่
ออกอาการเหนื่อยเลยครับน้ำแดงจูม่ง
โอ้ยสับศอกสั้นน่ากลัวเลยครับลูกนี้
เหลืออาวุธสั้นอย่างเดียวเลยครับหมัดกับศอกเนี่ย
บวกเข้าไปอย่างเดียวแสนหนึ่งไม่รวมค่าตัวเอาแล้วดิเอาแล้วดิ
คู่แรกไปแล้วนะครับคู่แรกนี่มีน็อกให้เห็นแล้วนะครับ
คู่ที่สองตามมาหรือเปล่า เออนั่นน่ะดิ น้องมันไม่กลัวพี่เลยนะ หมัดต่อยเข้าเป้านะแต่
ไปแทงก็สอบทรายเลยลุงนี้
สปริงเท้าเข้าไปแทงฟึบเลย

เตะเอายุบเลยครับปากกาเพชร
อาวุธสั้นอย่างเดียวครับตอนนี้หมัดกับศอกอย่างเดียวเลย
ต้องยอมรับว่ารุ่นน้องอย่างปากกาเพชรนี่นะ

ใช่หัวใจดีด้วย หัวใจนี่ใช้ได้เลย ฮะ
ดีคือไม่ห่างนะติดในไว้เลยครับใช้ความใหญ่ใช้

หล่นเหมือนกันแต่ไม่หล่น ซ้อมดีซ้อมดี

ตัดล่างตัดล่างเจอสวน ระวังเป็นประตู

ดูครับอย่างนี้ชกหกยกเจ็ดยกสบายเลยนะ

ฉีดยาให้กับจูโม่งเลยบรรดาพี่น้องแฟนหมัดมวย
ยายังชาอยู่ตอนนี้ยังไม่ออกฤทธิ์ไง
ถ้าเกิดเปี้ยงสุดลงไปกรรมการนับเราเป็นเรื่องเลย
ยอดมวยไทยรัฐพลิกอีกแล้ว ตัวใครตัวมันเลยแบบนั้น
โดยเฉพาะลูกศอกนี่อันตรายมากเลยนะครับงัดมาทันหรือเปล่า

พรสุรินทร์นะครับ โอ้ยทำลายจังหวะ

มอวชุบใจชุบใจอะไรเกิดขึ้น
ยังเมาอยู่นะอ๋อ เรียบร้อยเลย เรียบร้อยเลย นี่ไง นี่ไง
เป็นยังไงอะ บอกแล้วไง โอ้โห อะไรก็เกิดขึ้นได้

ก็เกิดขึ้นได้ บอกแล้ว

ไม่ได้เลยอย่าไปพลาด อย่าไปพลาดนี่แหละครับ
แสนบาทหนึ่งแสนบาทที่มอบให้กับทางด้าน จูม่งโอ้โห
ค่าตัวไม่รู้เท่าไหร่ครับแต่อัดฉีดมี
นี่แหละครับคือยอดมวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรง
ดูเลยเนี่ยวินาทีทองได้ลูกเก๋าเลย
ดูโชว์ยาวเกี่ยวแล้วตัดลำตัว
ตัดจนจุกเลยนะครับโดนลำตัวเข้าไปเยอะเลยเนี่ย
ขวาเหวี่ยงมาหมัดนี้ทิ้งทั้งหัวไหล่เลย

เรียบร้อยเลย มันจะพลิกพอๆกับอาทิตย์ที่แล้ว
นี่เขาเรียกว่าท่านต่อปอเต็กตึงตายเรียบเลย
สลบ เรียบร้อยไปเลยนะครับสวยสดงดงามจริงๆพลิกล็อกเลยครับ เออ